ดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะคุณโกผู้ชายคนนี้ตกงานจากโควิดก็เลยมาเปิดร้านขายเมี่ยงปลาแต่ทีนี้เนี่ยคือแกก็มองว่าถ้าเกิดแกมีซุ้มให้ลูกค้าได้นั่งทานเมี่ยงปลาน่าจะขายได้ดีนะทีนี้เลยออกมาประกาศขายไตตัวเองคุณผู้ชมโอ้ทีนี้เนี่ยนะคะมันกลายมาเป็นกระแสดราม่าคนมองเรื่องเนี้ยแบ่งเป็นสองมุมเลยนะคุณผู้ชมว่าเอ้ยต้องถึงขั้น
ไตเพื่อเอามาซื้อซุ้มให้กับลูกค้าได้นั่งทานอาหารเมี่ยงปลาเหรอ เนี่ยเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะพอมีการแชร์โพสต์ออกไป ทีมข่าวของเราเห็นค่ะก็เลยไปหาเจ้าของโพสต์เลยเพราะว่าเขาโพสต์ประกาศขายไตเนี่ยซื้อซุ้มไม้ไผ่ให้ลูกค้านั่งกินอาหารอะเสร็จแล้วปั๊บทีมข่าวของเราก็ไปเจครับ อเจ้าของโพสต์คือนายไรวินธนบุญทาวัฒน์หรือว่าคุณโกอายุสี่สิบสี่ปีคุณโกเนี่ยเปิดร้านขายเมี่ยงปลาเผาอยู่ริมถนน
เนี่ยผมอ่ะอยากได้เงินมาเป็นทุนในการซื้อซุ้มไม้ไผ่จะให้ลูกค้าเนี่ยได้ทานอาหารเมี่ยงปลาเผาซึ่งผมเนี่ยเพิ่งเปิดร้านขายมาได้สองอาทิตย์ผมเชื่อเลยนะถ้าเกิดว่ามีซุ้มให้ลูกค้านั่งกินมีที่ให้นั่งกินเนี่ยจะขายเมี่ยงปลาได้ดีกว่าเดิมนี่พี่ก็เชื่อแบบนั้นเลยโพสต์ขายไตไปแล้วคนก็ให้กำลังใ
นะทั้งเพื่อนเอ่ยทั้งคนรู้จักเอ่ยบางคนก็เห็นใจดูสิคะข้าวของตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมเตาปิ้งย่างเอ่ยหญ้าสำหรับมุงหลังคาโต๊ะเก้าอี้ที่เขาไม่ได้ใช้แล้วมามอบให้บางคนบอกว่าอาของฉันไม่มีฉันช่วยเป็นกำลังทรัพย์ละกันฉันมีตังอยู่บ้างร้อยหนึ่งบ้างสองร้อยบ้างห้าร้อยพันหนึ่งบ้างทีนี้พี่โกเขาบอกว่าเดี๋ยวจะเอาทุนทั้งหมดเนี้ยที่ได้มาจากการบริจาคเนี่ยไปซื้อวัสดุมาทำหลังคามาทำซุ้มที่นั่งให้กับลูกค้า ทีนี้

ก็ส่วนเรื่องซุ้มไม้ไผ่เนี่ยนะคะมีลูกค้ามาถามตลอดไงว่าเออมีที่นั่งไหมคะมีที่นั่งไหมคะถ้ามีที่นั่งเนี่ยเดี๋ยวจะได้ซื้อทีนี้พี่แกก็เลยอยากมีซุ้มไม้ไผ่ให้ลูกค้าได้นั่งก็เลยประกาศขายไตแบบนี้แต่ว่าตอนนี้เอาจริงยังไม่ได้มีใครติดต่อซื้อไตจากพี่เขานะพี่เขาก็ยืนยันถ้าเกิดมีคนต้องการจริงๆเนี่ยพร้อม
ก็ได้เพราะโควิดมันมาเนาะอาจจะอยากซื้อกลับบ้านก็ได้ดังนั้นค่ะไปอุดหนุนพี่โกกันหน่อยละกันย้ำนะร้านพี่โกเขาขายอยู่ที่ร้านขายเมี่ยงปลาเผาอยู่ริมถนนนางรองปะคำเที่ยงเผลอปะคำที่บุรีรำนะคะไปอุดหนุนกันเยอะเยอะนะคะครับ